เผยแพร่ไปว่าเออมีนักท่องเที่ยว

ทำร้ายร่างกายด้วยการตีหัว
นี่ก็ที่เกาะพงันสุรธานีเหมือนกัน

คนไทยนี่เป็นผู้ชายนะ นักท่องเที่ยวเป็นผู้หญิงชาวต่างชาติเนี่ย ใช่
เหมือนกับถูกผู้ชายทำร้ายตามคลิปนี้นะคะ นี่เพลงเข้าไปเนี่ย
โอ้โห คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นบางส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนที่เขามีคลิปเต็มเขาก็ออกมาเปิดเผยแล้วเดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
แต่เอาเป็นว่าเราไล่เรียงกันก่อนเพราะว่าคลิปนี้เผยแพร่ออกมาก่อนนะครับ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้ ได้โพสต์คลิปลงในสังคมออนไลน์นะครับแล้วก็ระบุว่า เขากำลังจะเข้าไปซื้อยาที่ร้านนี้พอดี
แต่ไปเจอเหตุการณ์นี้ซะก่อน ในคลิปจะเห็นว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นผู้คนทั่วไปหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาติอื่นๆเนี่ยก็ตกใจกัน
บางคนมีมองเป็นเรื่องสนุกสนานก็มีนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ ว่ามีคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ แล้วก็สามารถบันทึกภาพนาทีก่อนเกิดเหตุไว้ได้ด้วยเป็นคลิปตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ก็จะเป็นเหมือนกับมีการ เข้ามาพูดคุย ต่อว่าอะไรกันก่อน
ก็เป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงสองคนกับผู้ชายสองคนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่ามันเกิดอะไร
มีนักท่องเที่ยวผู้หญิงที่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวอะค่ะเหมือนกับไปตบหน้าผู้ชายเขา ก่อน ใช่
แล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากันเห็นไหม อันนี้เป็นคลิปตอนต้นเลยแล้วมันก็จะไปสู่คลิปที่ว่าผู้ชายไปทำร้ายเขา
ไปตีเขาเนี่ยนะครับซึ่งเหตุการณ์ในคลิปต้นเรื่องที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เป็นภาพที่จับไว้ละเอียดเลยนะครับนาทีที่ชายเสื้อลายสีน้ำเงินยืนอยู่หน้าร้านขายยา
ที่ชายเสื้อดำจะเดินออกมาจากร้านแล้วก็มีท่าทางคล้ายกับกำลังไปต่อว่านักท่องเที่ยวผู้หญิงชาวต่างชาติสองคน
ที่กำลังนั่งกินอาหารอยู่หน้าร้าน นักท่องเที่ยวสาวที่สวมเสื้อสายเดี่ยวสีขาวก็ลุกขึ้นมา
แล้วก็มีการผลักอกฝ่ายชายเสื้อลายสีน้ำเงินก่อน มีปากเสียงกันในขณะที่ชายเสื้อสีดำก็กำลังมีปากเสียงกับเพื่อนนักท่องเที่ยวสาวอีกคนนึงที่สวมเสื้อสีเหลือง
พวกเขาก็ยืนต่อว่ากันอยู่พักหนึ่งก่อนที่นักท่องเที่ยวสาวเสื้อสายเดี่ยวจะเดินไปหาชายเสื้อดำ
จังหวะนั้นนะครับก็จะเห็นว่าสาวเสื้อสายเดี่ยวเนี่ยมือเหมือนกับลักษณะก็ปัดเข้าไปที่ใบหน้าของชายเสื้อดำจนเกิดการ ฉุดกระชากกันเกิดขึ้น
ต่างฝ่ายก็ผลักกันไปยื้อกันไปยื้อกันมาคนที่อยู่แถวนั้นก็พยายามจะเข้าไปแยกนะ
แล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวสาวเสื้อสายเดี่ยวเนี่ยออกมาได้ แต่ระหว่างนั้นชายเสื้อสีดำ ก็ยังกระชากผมนักท่องเที่ยวสาวเสื้อสีเหลืองอยู่
ก่อนจะคว้าขวดตีเข้าไปที่ศีรษะจนเลือดอาบไปทั้งตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะหน้าร้านขายยาที่หาดริ้นเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เขามีการจัดงาน full moon party กันนะคะ เขาก็ full moon นะคะ เนี่ยแล้วก็คลิปนี้ค่ะมีคนใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะโอ้ ฟูลมูน อืม
เขาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนกับเขาเป็นน้องสาวของผู้ชายที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
คือเป็นการโพสต์ในลักษณะที่ว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนก็ไปตำหนิฝั่งผู้ชายค่อนข้างเยอะ
แต่เดี๋ยวจะแจ้งความกลับเพราะว่าทางฝั่งผู้ชายก็เจ็บเยอะเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าทางฝรั่งเริ่มก่อนอืม
คือตัวฝั่งผู้ชายเนี่ยนะคะจะมาบอกว่าห้ามนั่งขวางหน้าร้าน แต่ฝรั่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็กระโดดเข้าใส่แล้วก็เริ่มก่อน อืม
ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่าเนี่ยเป็นคลิปเต็มๆเลยก็ดูเอาเองแล้วกันว่าใครเริ่มก่อน เขาไปเตือนดีๆว่าอย่าไปนั่งหน้าร้านเพราะว่าคนเดินเข้าร้านไม่ได้ไปเตือนหลายรอบไม่ยอมลุกออกสักทีนั่งขวางหน้าร้านอยู่นั่นเนี่ยพอไปเตือนก็กลายเป็นทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
มันควรจะมีวิธีการในการระงับเหตุที่ดีกว่านี้ไหม
เรื่องนี้นะครับพลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
บอกว่าขณะนี้เจอตัวชายที่ใช้ขวดตีศีรษะนักท่องเที่ยวสาวแล้วนะครับ
โดยได้ควบคุมตัวอยู่ที่สพเกาะพงัน
อยู่ระหว่างการติดตามหาตัวนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติทั้งสองคนมาสอบปากคำ
แล้วก็เพื่อให้แจ้งความร้องทุกข์เนื่องจากตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความ

ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์บริเวณหน้าร้านขายยาจุดเกิดเหตุขณะนี้ตำรวจ
เชิญตัวมาสอบปากคำในฐานะพยานแล้วครับ
กันแต่ว่า เอ่อ
เป็นคนในพื้นที่ป่ะ
ก็เลยโดนโดนตีศีรษะไป
นะครับแล้วก็ตอนนี้ตำรวจไปเชิญตัวมาแล้วหลังจากที่ได้พบ เฟซบุ๊กอันนี้ที่แพร่ภาพมาเนี่ยนะครับ

ข้อหาอะไรครับ ก็ เป็นเรื่อง
ตอนนี้ผู้กับมันก็ให้กรุณไปตามหาตัวผู้ที่ถูกสำรอย
เพื่อให้มา สอบปากคำแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
คือในมุมหนึ่งถ้าเรามีร้านที่ให้บริการอะไรต่าง

เราก็ต้องทำใจยอมรับแล้วก็เตรียมแผนรับมือไว้ตลอดนะว่า

ไม่อยากให้ลงไม้ลงมือเนอะ นะคะ อะไรอย่างเงี้ยมัน

แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงกันอีก